ที่เป็นกระแสดราม่าในโลกออนไลน์
ตอนนี้หน้าทุเรียนฤดูทุเรียน
ใครที่ชอบทานทุเรียนก็ไปซื้อเนี่ยเวลาซื้อก็ใจเย็นนะคะ

แต่ทีนี้มันเกิดเหตุการณ์ที่ขอนแก่นค่ะ

ตอนซื้อเนี่ยเธอไม่ได้ดูนะว่ามันอ่อนมันแก่มันเละหรือเปล่า

ไว้ใจแล้วก็เอาทุเรียนกลับไปมหาสารคาม
ระยะทางมหาสารคามกับขอนแก่นสักประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร

มันเป็นทุเรียนอ่อนนี่มันจะกินได้ยังไง
เขาก็เลยตีรถกลับมาค่ะ
เอามาคืนแม่ค้าขายทุเรียนที่ขอนแก่น ต้องได้กิน

แต่สิ่งที่มันเป็นประเด็นในโลกออนไลน์
ก็เพราะว่ามันมีการโต้เถียงกันเกิดขึ้น

เนี่ยกว่าจะแพ็คลงกล่องกว่าจะซีลเนี่ยไม่รู้ว่ามัน อ่อน ไม่คุณ คุณขายคุณจับอ้าวก็ไม่ได้ชิมทุกแพ็คนะคะ ก็บอกแล้ว

แต่คือแบบ เนี่ยคุณก็ดูสีหน่อย สีมันก็เหลืองแล้วฉันจะรู้ไหม แล้วคุณ
คนขายคุณจับทุกวัน ขายไม่ได้เป็นคนปลูกไม่ได้เป็นคนเก็บจากต้น เอ้าอย่างนี้อย่างนี้ฉันก็บอก

ขับรถมาเปลี่ยนว่างั้น

ก็เป็นคลิปโตเถียงกันผู้หญิงสองคน
อย่างที่บอกไปเลยเขาเป็นชาวมหาสารคาม
มาที่ขอนแก่นค่ะมาซื้อทุเรียนของแม่ค้า
รายนี้เนี่ยจุดเกิดเหตุคือตลาดบ้านหนองใหญ่อยู่ในเขตเทศบาลนครขอนแก่น
ในคลิปเนี่ยชัดเจนเลยผู้หญิงสองคนซื้อทุเรียนจากแม่ค้ารายนี้ไป
ราคาสักประมาณสองร้อยห้าสิบบาท
พอกลับไปบ้านรุ่งเช้ากะจะกินสักหน่อย
แต่พอแกะออกมาปรากฏว่าเป็นทุเรียนอ่อนค่ะ
เขาบอกว่าอย่างนี้ฉันไม่ยอม
แล้วก็นำทุเรียนตีรถกลับมาเลยจากมหาสารคาม
มาที่ขอนแก่นระยะทางก็สักแปดสิบกิโลเมตร
คูณดูนะว่าค่าน้ำมันคุ้มหรือเปล่า
กับสองร้อยห้าสิบบาทที่ต้องจ่ายไปเนี่ยนะคะ
เอาล่ะแต่พอมาถึงสิ่งที่มันเป็นประเด็น
แล้วก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดการทะเลาวิวาสคือ
พอมาถึงก็มันเป็นช่วงเช้า

และที่สำคัญเขาถือเลิกถือชัย

มันมีปัญหาไม่ดีมีการต่อรอง
เขาก็บอกว่าวันนั้นเขาอาจจะซวยทั้งวัน

และถ้าเขาเปลี่ยนให้นี่คือสิ่งไม่ดี

นั่นสิเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรอก่อนได้ไหมล่ะ

รอคนอื่นมาประเดิมก่อนได้ไหม

ปรากฏว่าจังหวะที่มีการโต้เถียงกัน

แต่ไม่ลงตัวค่ะไกลเกลี่ยกันไม่เสร็จ

จะเอาไงจะเอาไงเดี๋ยวไปฟังเสียงบรรยากาศ
ที่เกิดขึ้นบางช่วงบางตอนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
มึงนะ ตบสิ เขาอุตส่าห์ให้เปลี่ยนแล้ว มันเป็นคนขายหรือ
ลูกค้าผู้ชายของขึ้นแทนแม่ค้า

แต่ยืนยันว่าคนที่มาช่วยเป็นลูกค้า
สามสิบ ปี ยืนยันแบบนี้บอก
เรียนอ่อนมาเปลี่ยนเธอก็ไม่ได้คิดว่าจะไม่เปลี่ยนให้
แต่อย่างที่ดิฉันบอกไปคือขอจัดร้านให้เสร็จก่อน

เพราะว่ารายแรกเลยก็โดนมาเปลี่ยนของแล้ว
มันก็เลิกไม่ดีไงคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวฟังเสียงเจ้าของร้านขายทุเรียนอีกคนนึงค่ะ
ให้เปลี่ยนอยู่ค่ะแต่ว่าแต่ว่าขอเปิดบินก่อนได้ไหมคำนี้เราพูด

เปิดบินคือวันนี้เรายังไม่ได้ขายของเลย
เราแบบว่าอยากได้เลิกสวยหน่อย
อยากได้เลิกสวยก็ขอเปิดบินก่อนได้ไหมแป๊บนึง
ให้เปลี่ยนอยู่ไม่ใช่ว่าให้ไม่ให้เปลี่ยน
คือป้ายหน้าร้านเราบอกอยู่แล้วว่าให้เปลี่ยน

มันอ่อนหรือไม่อ่อนใช่ไหมล่ะ
ก่อนได้ไหมเขาก็เลย
ไหนอะเนี่ยก็มาตั้งไกล
เขาก็เดินไปเรียกคนใส่แว่นมา

เพราะว่าทั้งสองคนเอาไปโพสต์เฟซบุ๊กด้วย

แล้วก็พรบคุ้มครองผู้บริโภค
มีโทษทั้งจำทั้งปรับนะคะ

งั้นแม่ค้าก็ต้องดูให้ดีแล้วนะถ้างั้นนะ